ท่านผู้ชมครับมีข่าวมาแจ้งเพิ่มเติมนะฮะ
สำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่กรทมกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็ผู้ที่กำลังรอเตรียมจะเข้าเกณฑ์ทหารเมษายนนี้
นะครับเอาในส่วนของกรทมก่อนนะครับกรุงเทพมหานคร

ผู้ว่ากอทมเคยมีประกาศมีคำสั่ง
เกี่ยวกับเรื่องการปิดสถานที่ต่างจนถึงสิบสองเมษายนใช่ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านอาหารอะไรพวกนี้
เปิดได้เฉพาะโซนซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าร้านอาหารเปิดได้ก็คือ
ซื้อเอาไปกินที่บ้าน แล้วก็มีอีกหลายสถานที่ ใช่
วันนี้มีประกาศเพิ่มเติมนะครับในการปิดเพิ่มอีกห้าสถานที่
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ขยายเวลาในการปิดด้วยนะฮะจากเดิมที่ปิดถึงสิบสองเมษายน
ปิดยาวไปถึงนู่นเลย สามสิบ เมษายนนะฮะยาวไปเลยนะครับ สามสิบ เมษายนค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านอยู่ในกรุงเทพนะครับของเดิมเนี่ยเข้าใจกันดีอยู่แล้ว ค่ะ
เอาเป็นว่าของใหม่นะครับนี่ฮะที่เพิ่มเข้าไปอีก
มีสนามแข่งขันทุกประเภท ที่รวมการแข่งขัน ทั้งคนหรือว่าสัตว์ปิดหมดนะฮะ
ประกวดนกเขานี่ก็ไม่ได้นะ ใช่ค่ะ ไม่ได้สนามแข่งขันนกอะไรพวกนี้ไม่เอานะฮะไม่ได้เลยนะครับ
สนามเด็กเล่นทุกแห่งก็ไม่เปิดนะฮะ สถานที่ที่เป็นที่แสดงมหรสพ
เช่นโรงลิเกหรือว่าหนังกางแปลงเปิดไม่ได้พิพิธภัณฑ์ต่างก็ไม่เปิด
ห้องสมุดก็ไม่เปิดนะครับโต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียดอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ
สถานที่ให้บริการห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงสถานที่จัดเลี้ยง
สถานที่อื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันไม่ได้สถานรับเลี้ยงเด็ก
ยกเว้นสถานรับเลี้ยงเด็กในโรงพยาบาลนะฮะที่เปิดได้เท่านั้นนะฮะ
แต่สถานรับเลี้ยงเด็กอย่างอื่นไม่ได้นะครับและให้ปิดยาวไปถึงสามสิบเมษายน
เพราะฉะนั้นถึงสามสิบเมษายนนะครับห้างก็เปิดไม่ได้
เพราะเป็นคำสั่งเดิมที่เขาขยายเวลาปิดไปถึงสามสิบเมษายน
ใช่ค่ะก็คำสั่งล่าสุดนี้ใช้คำว่าเป็นคำสั่งที่เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม
ก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาตามที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
ก็เหมือนเดิมฮะท่านเข้าใจอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานคร
ขอร้องให้ผู้ที่เตรียมจัดงานต่างเอาไว้

และขอให้เข้าใจคำสั่งของกรทม.
เพราะไม่ต้องการให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อเหมือนกับที่ผ่านมา

มันแก้อะไรลำบาก นะครับ จริงค่ะ
นี่ฮะวันนี้โฆษกกรทมแถลงนะครับ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
ลูกชายของท่านอัศวินผู้ว่ากอทม.

ขณะเดียวกันเรื่องของการเกณฑ์ทหาร

ลงนามคำสั่งกระทรวงกลาโหม
การตรวจเลือกทหารกองเกิน
จากเดิมคือหนึ่งถึงสิบสองเมษายน
ทุกปีก็จะเป็นช่วงประมาณเนี้ยนะฮะ
ปีนี้ให้เลื่อนไปเป็นระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อย
และประชาชนด้วยนะครับ อ่าก็แจ้งเพื่อทราบนะฮะ ค่ะ ค่ะแล้วก็แจ้ง
เพื่อทราบเพิ่มเติมค่ะมีอนุโลมเปิดพื้นที่นะคะเรื่องของตลาด
เนี่ยการขายดอกไม้ครับอันนี้เพิ่มมานะคะเพราะว่าทางกรทม.
บอกว่าดอกไม้เนี่ยสำคัญในเรื่องของการนำไปประกอบพิธีทาง
ศาสนาอันนี้คือเปิดเพิ่มนอกจากนี้ในห้างสรรพสินค้า
อยู่ในห้างอันนี้เปิดเพิ่มเช่นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอันนี้ก็เปิดเพิ่มนะคะ
แบงค์เขาก็ให้เปิดได้อยู่แล้ว แบงค์ใน ห้างนะ ถูกต้อง ค่ะ
วันนี้เขาก็มีคำสั่งเรื่องของศูนย์ให้บริการมือถือ
ใช่ไหม เพราะว่าบางทีประชาชนบอกโอ้จ่ายทางแอปไม่ได้ต้องไปจ่ายที่ห้าง ก็เพิ่ม